ส่วนความเคลื่อนไหวของนี่ฮะบิ๊กตู่ฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เมื่อคืนผมก็นอนคิดอยู่
คิดอยู่เมื่อคืนพอจะทำอะไรกลับทำได้ยาก
และทำได้ช้าเนื่องจากจุด

คือพูดในเวทีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย
ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะฮะ
คือวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เข้าธรรมเนียบครับ
แต่ว่าประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนส

โดยเป็นการประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ประชุมกับคณะกรรมการนโยบาย
ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
สำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายครั้งที่หนึ่ง
ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส

เริ่มการประชุมตามหมายตามวาระงาน
ก็คือเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องความจำเป็น
ต้องเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ

และยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ต้องร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศไปให้ได้

เพราะบางเรื่องแก้ไขได้บางเรื่องแก้ไม่ได้

และความเข้าใจของประชาชน
โดยคาดหวังว่าจะสำเร็จด้วยเพราะทุกคน
อันนี้พูดก็เกี่ยวยงกับเรื่องของการประชุม
คณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถ

หลายคนไปจับจ้องมองเนื้อหานี้

บอกว่าสิ่งสำคัญที่ผมนอนคิดอยู่เมื่อคืนนี้
ว่าพอจะทำอะไรแต่มันกลับทำได้ยาก

เนื่องจากไม่ได้ทำความเข้าใจกันไว้ก่อน
ว่าจะทำอะไรได้หรือไม่ได้

ถ้าหากทุกคนรู้ก่อนก็จะรู้ว่าต้องร่วมมือกันตรงไหน
ซึ่งคิดว่าจะทำให้เดินหน้าได้
ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องฝากความหวังไว้กับทุกคน

คุณผู้ชมนี่เป็นประโยคที่นายยกพูดนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวยงกับเรื่องของการเมืองณปัจจุบัน
หรือว่าเกี่ยวยงเฉพาะกับการประชุมกรรมการนโยบายเพิ่มขีด
ความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมเป้าหมายเท่านั้นนะครับ
ส่วนถามว่าบรรยากาศด้านในธรรมเนียบรัฐบาล
ก็มีการเข้มงวดบุคคลเข้าออกนะฮะ
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่อย่างเข้มข้น
รวมไปถึงการเตรียมทั้งเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างเหล่านี้

แต่ถามว่าในธรรมเนียบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะ
จริงต้องมีหมายที่จะต้องเป็นประธานในการมอบรางวัล
ที่ตึกสันติมัยตีหลังในธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ว่าหมายกำหนดการนี้
ให้นายดอนประมัติวินัยรองนายยกรัฐมนตรี
เป็นผู้ทำหน้าที่แทนแล้วนะครับ

ซึ่งมีปักหลักค้างคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้

หลังจากเมื่อคืนร่วมเขาดาวน์นับถอยหลัง แปด ปี
เรียกร้องให้บิ๊กตู่ลาออกนะฮะ
ก็ยังอยู่ห่างจากแนวตรึงกำลังของต่อชดประมาณร้อยเมตร
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ปรับลดกำลังลงนะครับ
โดยผู้ชุมนุมอย่างที่บอกไปนัดรวมตัวอีกครั้ง สิบสี่ นาฬิกา
หลังจากที่บางส่วนไปติดตามการวินิจฉัย
รับหรือไม่รับพิจารณาคำร้องของสารรัฐธรรมนูล

ส่วนบริเวณฝั่งด้านหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม
แล้วก็ฝั่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
ซึ่งวันนี้เขาปิดทำการเรียนการสอน

เขาจะข้ามฝั่งไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วนะฮะ

ประเมินสถานการณ์แนวโน้มการชุมนุม
เพื่อขอคืนพื้นที่
เพื่อเปิดเส้นทางให้ประชาชนกลับมาสัญจรตาม

แต่ว่าตอนนี้ยังปิดกั้นการจราจร

จนถึงด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร

และการตรึงกำลังชุดควบคุมฝุงชน

คุณรู้ไหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี อยู่ไหนคะ

ประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ครั้งที่สองนะฮะผ่านระบบ วีดีโอคอนเฟอเรนซ์
ก็คือ video conference หมด ทั้งเอ่อพล พลเอกประยุทธ์เอ่อ ใช่ฮะใช่ฮะ นายก แล้วก็บิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมประชุมกันที่ห้องประชุมมูลที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะฮะ

ค่ะ ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวยังไงนะคะ เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ครับ
วันนี้เกาะติดกันตลอดนะคะอยู่กันกับไทยรัฐทีวี